เอางี้คุณผู้ชมสืบเนื่องจากมะละกอมันราคาแพง
มันต้องมียามเฝ้ามะละกอแล้ว

ดูสิว่ายามเฝ้าจะเฝ้าได้ดีหรือไม่

บ่แม่นรถเจ้าของไงไหนมาเฮายังเนี่ย
อ้าวเป็นไงเลือกเอาจะเอามะละกอไว้หรือยังไง
ถ้าจะเอามะละกอแล้วก็มือหายเลยนะ

หูแยกฟันแยกเขี้ยวซะแบบขนลุก
น่ากลัวจังเลยอะทำไมดุร้ายขนาดนี้

คุณผู้ชมครับเหตุการณ์นี้เขาบอกว่า
แม่ของเจ้าหมาตัวนี้ก็คือคนเลี้ยงนั่นแหละ
ซื้อมะละกอมาแล้วกำชับกับเจ้าสุนัขตัวนี้ว่า
ดูแลมะละกอแม่ด้วยอย่าให้ใครมาแตะมาต้องมะละกอแม่
เดี๋ยวแม่มาพอหายไปเท่านั้นคุณพ่อ
คุณพ่อจะมาเอามะละกอเนี่ยไปตำ
หมามันก็ไม่ยอมสิแม่สั่งไว้บอกห้ามใครมาแตะ
ถ้าลองจับมะละกอแล้วก็มือหลุดแน่
เดี๋ยวจะงับให้จมเขี้ยวเลย อุ้ยบอกเลยนะว่าโอ้ย
สุดท้ายต้องไปตามแม่มาแม่แม่แม่
จ๋ามาเอามะละกอเถอะไอ้ตัวนี้ไม่ยอมนี่ดูดู
เอาสุดท้ายจะได้กินหรือไม่ได้กินไม่รู้
แต่สรุปว่าเจ้าตัวนี้ทำหน้าที่ของมันได้อย่างยอดเยี่ยมจริง
ขอบคุณติ๊กต๊อกนะครับที่ใช้ชื่อว่านันสองห้าสามห้านันครับ อ่า